นายเด่นภูมิหรือว่าในเด่นนามสกุลวัฒนาโชธพินโย
อายุสามสิบเก้าปีชาวนนทบุรีเป็นผู้ต้องหาคดีสำคัญยังจับไม่ได้
ใช่ค่ะ แต่มีคนที่มาแจ้งความเพิ่มอีกนะฮะ
นายเด่นภูมิเนี่ยจะหลอกลวงหญิงสาวที่ทำงานเป็นพริตตี้ อืม
ให้มารับงานเอ็นหน่อยพอมาถึงเนี่ยนี่ฮะ
ก็บังคับเขาเสพยาเสพติดข่มขืนเขานะครับเอาทรัพย์สินเข้าไป
แล้วบังคับให้เขาเนี่ยเป็นนางนกต่อล่อเหยื่อคนอื่นมาอีก
หลายคนเนี่ยไม่กล้าแจ้งความเพราะหนึ่งถูกข่มขู่เอาไว้ ค่ะ
สองก็คือกลัวอับอาย ใช่เพราะว่าถ่ายคลิปภาพเอาไว้ด้วยไงคะ
ล่าสุดมีหญิงสาวคนหนึ่งไปแจ้งความในท้องที่กรุงเทพนี่แหละ
ไปถึงตอนนั้นตำรวจบอกว่ายังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่
ยังไม่ได้แจ้งข้อหานายเด่นภูมิก็ทำทีอ้างบอก
เดี๋ยวผมไปเติมเงินอินเตอร์เน็ตหน่อย หนีไปเลยค่ะแล้วหนีไปเลย
นี่ยังจับไม่ได้นะฮะใช่นี่น้องคนนี้เนี่ยมาจากชนบุรีนะครับ
ค่ะเป็นหนึ่งในผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มนะฮะ
แต่เขาแจ้งเอาไว้หลายพื้นที่นะฮะมันก่อเหตุหลายพื้นที่นะครับ
น้องคนนี้อายุยี่สิบสองปีเรียนอยู่ปวชปีสาม
สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งที่ชนบุรีเป็นผู้เสียหายอีกคนนึงนะครับ
ที่ถูกนายเด่นภูมิเนี่ยล่อลวงไปนะครับกระทำชำเลาแล้วก็ชิงทรัพย์
วันนี้มาแจ้งความกับสนบวรมงคล
เธอบอกว่าตัวเองเนี่ยรับงานเดินแบบงานเอ็นเตอร์เทน
เพราะต้องหาเงินช่วยพ่อแม่แล้วช่วงนี้ลำบากด้วย
จากโควิดสิบเก้าก็ตัดสินใจเข้ากลุ่มพริตตี้หางาน
เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานายเด่นภูมิอ้างว่าเป็นโมเดลลิ่ง
ทักมาว่ารับงานเอ็นเตอร์เทนไหมมีงานให้ทำห้าหกชั่วโมง
ให้เงินสองหมื่นบาทเธอบอกโอ้โหเงินดี
ปกติรับงานเนี่ยถ้าถ่ายแบบก็สี่ห้าพัน entertain ก็หกถึงแปดพัน
ถึงขั้นนั่งแท็กซี่จากพัทยาเข้ามากรุงเทพนะฮะ
นัดกันแถวจรรย์สนิทวงนะครับ นายเด่นภูมิเนี่ยพอมาถึงแล้วก็ติดต่อหา
ใช่ไหมฮะน้องบอกนายเด่นภูมิอ้างว่าอ๋อติดคุยงานอยู่
ไปเปิดห้องที่โรงแรมรอเลย จากนั้นไม่ถึงห้านาทีมีเสียงเคาะประตูห้อง
พอเปิดห้องเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบสาวประเภทสองอะไรแบบที่ติดต่องาน
ที่แบบแอบทำเสียง กลายเป็นผู้ชายก็คือนายเด่นภูมินี่แหละนะครับ
เปิดประตูเข้ามาถึงเนี่ยถามว่ารู้จักเขาไหมแต่พูดไม่เพราะนะ
รู้จักกูไหมอะไรประมาณนี้แล้วเปิดข่าวของตัวเองในเว็บให้ดูอะทางมือถือ คือเคยก่อคดีเอาไว้ไง นะ
เสร็จแล้วเอามีดปอกผลไม้จี้เธอขู่เธอห้ามส่งเสียงดังทำร้ายทุบตีนะครับลงมือข่มขืน
บังคับเสพยาไอซ์ แล้วน้องบอกน้องโดนหนักถึงขั้นใช้มีดเนี่ย แทงใส่เข้าไปในอวัยวะเพศเลยเลือดออกเลยนะฮะ ค่ะ
ถูกทำเหมือนกันเลยเธอก็ถูกขังอยู่ในห้องน้ำนะฮะ จนกระทั่งรายที่สอง ถูกทำแล้วก็ถูกบังคับ
ให้ล่อเหยื่อรายที่สามมาอีก จนสามารถเธอกับรายที่สองสามารถหนีออกมาได้
นู่นสิบเอ็ดนาฬิกาวันที่แปดเมษายนออกมาจากห้องได้เธอเรียกแท็กซี่
กลับบ้านพัทยาทันทียอมรับว่าไม่กล้าบอกใคร
เพราะนายเด่นภูมิโทรมาแล้วข่มขู่ว่าหากบอกใครจะฆ่าให้ตายทันที
พัทยามันแคบนะสั่งเก็บเมื่อไหร่ก็ได้
ถามว่าแล้ววันนั้นทำไมไม่หนีออกมาเลยอะประตูมันล็อกจากข้างในไม่ใช่เหรอ
เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยทรัพย์สินทุกอย่างนายเด่นภูมิเนี่ยเอาไปหมด
แล้วบังคับให้เธอเสพยาไอซ์จนไม่มีเรี่ยวแรงจะหนีมาในคืนวันเกิดเหตุ

มันหนีไม่ได้ค่ะวินาทีนั้นมันไม่มี มันไม่มีวิธีหนี
ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดเราคิดมาตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ในห้องสองวัน
คือเราคิดว่าตลอดหาวิธีแต่ด้วยสภาพที่โรงแรม
แม้กระทั่งช่องอะไรตาแมวอะไรก็ไม่มี
โทรศัพท์มือถือกระเป๋าทุกอย่างเขายึดไว้หมด
แล้วก็เก้าอี้ที่เขาเอามาปิดไว้ซึ่งมันน้ำหนักหนักมาก
แล้วห้องมันเป็นห้องเล็กเล็ก คือเราวิ่ง
ไงเราลากเก้าอี้ไงเราไม่ทันเขาอยู่ไหนก็หาคนอื่นมาสิ ถ้าอยากรอดมึงอยากอะไรมึงก็หาคนอื่นมาสิ
น้องคนนี้สมมุติว่าชื่อน้องพราว นะ ค่ะ
วันนี้มีแม่ของน้องอีกคนนึงสมมุติว่าชื่อน้องฝนก็แล้วกัน
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับนายเด่นภูมิล่อลวงไปไปข่มขืนบังคับ
เสพยาเสพติดเหมือนกัน และแม่ของน้องฝนเนี่ยเป็นคนตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมา
ชื่อลายกลุ่มเหยื่อคดีเด่นก็คือเด่นภูมิ
เพราะแม่รู้ว่าลูกสาวเนี่ยถูกกระทำแล้วรวบรวมผู้เสียหายตอนนี้นะฮะ
ที่ถูกนายเด่นภูมิกระทำเนี่ยสามสิบหกคนนะครับ ตั้งแต่ปลายปีหกสามถึงปัจจุบันนะฮะ โอ้โห
แต่สามสิบหกคนเนี่ยมีแจ้งความแล้วแค่แปดคนนะครับ
ท้องที่สนบวรมงคลห้าคนประชาชื่นหนึ่งคนบางขุนเทียนสองคน
มีไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองนนทบุรีหนึ่งคนเตาปูนหนึ่งคน
แม่ของน้องหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่านายเด่นภูมิเอามีดจี้ให้เหยื่อเนี่ย
เวลากระทำนะ เปิดแอปธนาคารทางมือถือแล้วให้โอนเงินด้วย
ได้เงินเสร็จปุ๊บเอาไปเล่นเกมพวกพนันออนไลน์อะ นะ ค่ะ
แล้วบังคับให้เสพยาข่มขืนพอเหยื่อหมดเงิน
ก็บังคับให้เป็นนกต่อล่อเหยื่อคนใหม่มาทำแบบนี้วนอยู่แบบนี้นะครับ
โดยที่ตัวเองก็ไม่ต้องทำงงทำงานอะไรหลอกเขาไปเรื่อย
วิธีเลือกเหยื่อคือจะเลือกคนที่ดูดีหน่อย
เหมือนกับหญิงสาวที่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นบุคคลทั่วไปจะดูให้ดูดีหน่อย
เพราะเชื่อว่ากลุ่มคนพวกนี้เวลาถูกกระทำแล้วจะอายจะไม่กล้าแจ้งความ
มันให้หนูดูดยาแม่ และให้ทำเหมือนหนูแบบเต็มใจที่จะดูด
แล้วก็ถ่ายคลิป ซึ่งน้องกลัวว่าถ้าออกมาปุ๊บ
หนูจะถูกแบบนี้ไหมแม่เพราะมันขู่ไว้ว่า
ถ้ามึงออกมาแจ้งความมึงสมยอมกับกูมึงก็โดนด้วย
ก็เลยทำให้เหยื่อกลัว ใช่เหยื่อเหยื่อส่วนมากจะกลัวค่ะ
เหมือนเขาฮึกเหิม ฮึกเหิมว่ากูเคยทำแล้วถูกจับแล้ว
ไม่มีใครทำอะไรกูได้ ค่ะเพราะเขาก็พูดกับเหยื่อเอง
ว่าไม่เห็นมีใครทำอะไรกูได้เลย
เอาเรื่องยาเสพติดกับคลิปที่ถ่ายเนี่ยมาอ้างมาขู่นะครับ
เราก็เลยไปตามที่อยู่ตามภูมิลำเนาตามทะเบียนที่เราได้มานะ
จากประวัติอาทยากรนะครับนายเด่นภูมิเนี่ย
บ้านอยู่ซอยจรรย์สนิทวงหกสิบแปดนะครับ
ได้เจอกับคุณพ่อนะคุณพ่อชื่อนายประสงค์อายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว
แต่ว่านายประสงค์บอกกับเราว่าเขาเป็นพ่อบุญธรรมเท่านั้น
คือรับนายเด่นภูมิมาเลี้ยงจากโรงพยาบาลนะตั้งแต่แบบโอ้โหเกิดเลยอะ
ซึ่งเชื่อว่าคนคนนี้ ไม่มีทางจะเป็นคนดีได้แน่
เพราะเกเรตั้งแต่เด็กชกต่อยเพื่อนทุกวัน
ชอบถ้ำมองผู้หญิงทำร้ายเด็กผู้หญิงคนแก่ทำหมด
ก่อเหตุไม่เว้นวัน จนนายเด่นภูมิอายุสิบเจ็ดเนี่ย
นายประสงค์บอกผมทนไม่ไหวนะต้องไปร้องต่อสาร
ขอยกเลิกการรับเป็นบุตรบุญธรรม เพราะทนพฤติกรรมไม่ไหว โอ้โหค่ะ
แต่ภรรยาของผมเนี่ยซึ่งตอนนี้นอนป่วยอยู่โรงพยาบาล
เขารักมากรักลูกเลี้ยงคนนี้มากจนถึงทุกวันนี้
ยังอนุญาตให้นายเด่นภูมิเนี่ยนายเด่นภูมิอายุสามสิบกว่าแล้ว
พ่อบอกขอยกเลิกเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
แต่ภรรยายังให้ใช้นามสกุลอยู่ แล้วถูกนายเด่นภูมิเนี่ย
ขูดรีดเอาเงินมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังเอาเงินอยู่เลย
ยกเลิกบุตรบุญธรรมคนนี้นะท่านผู้พิพากษาเนี่ยน้ำตาหลั่งเลยในศาล
ว่าไม่เคยเจอที่ได้รับความทุกข์ยากขนาดเท่าที่ผมเจอมาเลย
ยกเลิกบุญธรรมแต่แม่เขาก็ยังเลี้ยงดูอยู่อย่างนี้นะ
เลี้ยงดูอยู่ตลอดเพราะเขาไม่มีญาติสักคนหนึ่งเลยเนี่ยฮะ
มีแต่มีแต่หน่วยงานในประเทศไทยที่ช่วยเด็กไง
ช่วยเด็กที่ว่าถูกผู้ปกครองรังแก่
แล้วผู้ปกครองถูกเด็กรังแก่นี่จะไม่มีนะ
ไม่มีหน่วยงานไหนช่วยผมไม่มีโอกาสเป็นคนดีได้
เพราะว่าเรื่องเลิกยานี่พาไปราชบุรีอยู่ต้องสามสี่ปีแล้ว
จิตผิดปกติด้วยจะพาไปหาจิตแพทย์นี่เขาไม่ไป
ผมต้องไปเอง ไปเองก็ไม่ได้ประโยชน์
อะไร จิตผิดปกติพอจะ
จิตผิดปกติพออธิบายอย่างในกรณีที่เขาเป็นซาดิสอะไรเนี่ย
ชอบแอบดูผู้หญิงอาบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นตาจิน
ผมจะมีความสุขได้ไงในเมื่ออยู่อย่างนี้
นี่เขาเป็นพ่อบุญธรรมขอมาเลี้ยงเด็กเนี่ยมันขอมาจากโรงพยาบาล
แล้วทีนี้เขาก็เลยยกเลิกแล้ว
เขายกเลิกแล้วลูกไม่ได้เป็นลูกบุญธรรม
แต่ที่ว่าเมียก็ยังทำใจไม่ได้ไง

แต่ตอนนี้เมียก็แบดอยู่โรงพยาบาล
น่าจะยิงทิ้งนะไว้ทำไมเนี่ย อืม อืม

มันกี่รอบแล้วไม่หายหรอก
เวลาขอตังค์ไม่ได้จะบีบคอแม่มัน
เขาพูดกันนะแต่ป้าไม่รู้นะป้าไม่ได้เห็น
ก็เนี่ยคืออดีตพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิ
บอกกับเราบอกว่าเมื่อวันที่สามพฤษภาคมเนี่ย

เขาอยู่ห้าพันบาททางภรรยาเขาก็

เนี่ยยังกลัวอยู่ว่าเดี๋ยวเงินหมดเมื่อไหร่เนี่ย

จากพ่อกับแม่บุญธรรมซึ่งตอนนี้เขาบอกว่า
เขาไม่ได้เป็นแล้วนะฮะเขายกเลิกเป็นบุตรบุญธรรม

ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองปราบราม
นำภาพพร้อมประวัติการก่อเหตุของนายเด่นภูมิ
นี่ฮะไปประชาสมพันธ์ไปแจ้ง
ยังพื้นที่ทั่วไปโดยเฉพาะพี่โชเฟอร์แท็กซี่ทั้งหลาย
ขอให้ช่วยระวังหน่อยบุคคลคนนี้นะครับ

น่าจะช่วงหลบหนีกบดานอยู่นี่แหละ
ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่สืบทราบคือจะใช้รถแท็กซี่ในช่วงเวลานี้นะ
ที่สำคัญคือมีพฤติกรรมไม่จ่ายค่าโดยสารด้วยนะฮะ ค่ะ
คือถ้าเรียกมาเนี่ยไปส่งมันไม่จ่ายนะครับ
บางทีก็อ้างว่าเดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อนขอเลขบัญชงบัญชี
แล้วก็ไม่จ่ายให้หนีเลยนะครับถ้าใครพบเจอนะครับ
สุดนะครับตอนนี้เงินรางวัลนำจับตำรวจตั้งเอาไว้คือห้าพันบาทนะฮะ ฟังแล้วเนี่ย พฤติกรรมแต่ละอย่างนะคะ ค่ะ น่ากลัวจริง